พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า
ความทุกข์ของประชาชนคือความทุกข์ของพระราชา
ย้อนกลับไปเมื่อคราวที่เกิดวาตภัยครั้งใหญ่แหลมตะลุมพุก

ประชาชนเดือดร้อนมีทั้งบาดเจ็บล้มตายจำนวนมาก
เมื่อความทรงทราบถึงใต้ฝ่าละอองทุลีพระบาท
พระองค์นั้นทรงระดมความช่วยเหลือ
และเป็นจุดเริ่มต้นของการก่อตั้ง
มูลนิธิราชประชานุเคราะห์
โดยพระองค์นั้นได้ทรงดำรงตำแหน่งเป็น
พระบรมราชูปธรรมภกด้วยนะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้า

พัดถล่มพื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศไทย
สร้างความเสียหายให้แก่ สิบสอง จังหวัดในภาคใต้เพียงชั่วข้ามคืน
แม้จะผ่านไปนานกว่า ห้าสิบสี่ ปี

อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช

ที่ได้รับความเสียหายมากที่สุด
ยังคงจดจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นได้เป็นอย่างดี
เที่ยง ปลาพวกปลาหม้อปลาแยงอะไรขึ้นมา
ติมมัด ในหมู่บ้าน ซึ่งจะเอาปกป้องอันนี้มันคารูซ่าแล้วไปไปเก็บไม้แหมงอะไรแกง
ว่าต่อกัมพูชาถึง อีได้กินกันแล้ว
แต่ชาวบ้านก็ไม่ใจ ว่าว่าทำไมนี่มา
วัญชัยกาจริตซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์ครั้งนั้น
ยอมรับว่าไม่มีใครคาดคิดว่า
ความผิดปกติของท้องทะเลจะเป็นสัญญาณเตือนก่อนเกิดมหาวาตภัย
พายุเริ่มก่อตัวตั้งแต่ช่วงเย็นพัดบ้านเรือนประชาชน

ก่อนจะค่อยๆทวีกำลังแรงขึ้นกลายเป็นพายุโซนร้อน

ชาวบ้านต่างหนีหาที่หลบภัย
กระทั่งประมาณ สิบเก้านาฬิกาฝนตกหนักต่อเนื่อง
และเกิดลมพัดแรงอีกหลายระลอก

ซัดเข้าถาโถมกวาดบ้านเรือนและประชาชน
กลืนจมหายลงไปในทะเล
พายุขึ้นมันมันมันเริ่มมาก็ประมาณถุม
แล้วเขาจะพัดมาเรื่อยเรื่อยพอพอ
ถุมหนึ่งสองถุมสามถุมมันมันยิงแรงมาก
แรงมากนั้นมันขึ้นมาเร็วมาก ขึ้นมาขึ้นมา
ลมพัดเต็มที มันพังลงมา

กระจัดกระจายไม่แม้นอนบนศพก็ไม่รู้ว่านอนบนศพเพราะมันมืด
เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้ชาวบ้านตำบลแหลมตะลุมพุก

เห็นแต่ซากปรักหักพังของบ้านเรือน
ไม่ต่างกับสภาพของโรงเรียนประชาบาล
ตำบลปากพนังฝั่งตะวันออกสี่

ซึ่งเป็นโรงเรียนแห่งเดียวในชุมชน

มีนักเรียนที่เสียชีวิตกว่า เจ็ดสิบ คน

ไร้ที่อยู่อาศัยไม่มีอาหาร

ถึงพากันเดินเท้าออกจากหมู่บ้าน
ไปยังอำเภอปากพนังเพื่อขอความช่วยเหลือ ความทราบถึงพระการของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงเกิดความโทมนัสพระราชหฤทัยเป็นอย่างยิ่ง
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ให้วิทยุอศพระราชวังดุสิต
กระจายข่าวเชิญชวนให้ประชาชน

รวบรวมสิ่งของเครื่องใช้อาหาร

โดยมีผู้บริจาคทรัพย์ถึง สิบเอ็ด ล้านบาท
และสิ่งของประมาณ ห้า ล้านบาท

ความช่วยเหลือที่ระดมเข้ามาจากน้ำใจคนไทย
กลายเป็นต้นแบบที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

เป็นทุนจัดตั้งมูลนิธิประชานุเคราะห์

เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก

ให้กับโรงเรียนบ้านปลายแหลม
โดยพระราชทานนามให้กับโรงเรียนว่า

อันเป็นจุดกำเนิดมูลนิธิราชประชานุเคราะห์

พระราชาและประชาชน
ร่วมกันอนุเคราะห์
ทุกปีนะครับจะมอบเงินสนับสนุนต่างๆนะครับ

เช่นโครงการ ตามพระดำริของพระองค์นะครับ

แล้วก็ เหินออมต่างๆ

สามารถนำความรู้ที่ได้เหล่านี้เนี่ย

หรือว่าถ้าเหตุการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นมา
สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้

ยินดีมากๆที่จุดนี้

ไม่ว่าที่ไหนก็ตามนะครับ

จะพยายามที่สุดนะครับเพื่อ

ประสบกรณิกรชาวตำบลแหลมตะลุมพุก
ต่างรู้สึกทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
ที่มีต่อราศดรไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ใดของแผ่นดินก็ตาม